แต่เมนูนี้สิคะไม่แปลกเพราะเป็นเมนูยอดฮิต

ยอดนิยมเหลือเกินคิดอะไรไม่ออกสั่งแต่กะเพรานี่แหละ
แต่กระเพราร้านนี้นะแค่ชื่อร้านก็เก๋แล้วค่ะ
ชื่อว่าแล้วแต่กะเพราแท้ระดับโลก
เฮ้ย ชื่อก็เก๋แล้วนะ เฮ้ย
แต่ที่เก๋มากกว่าชื่อก็คือภาชนะที่เสิร์ฟมานี่แหละ
ไปค่ะคุณผู้ชมไปไปกินกะเพรากันนะคะ
กะเพรารสเด็ดที่ถูกเสิร์ฟมาในลักษณะเป็นสำหรับแบบนี้
ใส่บาทมาเลยเหรอ แล้วนี่ใส่ถัง แล้วก็มีการแบบปูปูเอ่อ
พลาสติกแล้วก็เสิร์ฟมาบนขันโตกแบบนี้
เดี๋ยวนะ คือมีหมดอะภาชนะแปลก
อันนี้ยังไม่ได้บวชนะคะฉันในบาทกันเลยเหรอคะ ค่ะ ผมถามคำเดียว
ที่ร้านโอ้โหนี่ใส่ชามข้าวหมา อันนี้ให้คุณชนะ

คือเรื่องของเรื่องคุณไม่มีจานเหรอครับ

มามีเหมือนกันในเครื่องปั่นบดอาหาร

คือตำพริกกระเทียมแล้วก็ใส่ข้าวลงไปเลย
นี่เป็นชามข้าวสุนัขก็มี

อุตส่าห์จะเรียกให้สุภาพนิดนึง

แหละแต่ว่าจะเสิร์ฟมาแบบไหนอะ
อะเนี่ยชามแป๊ะซะก็มี
แล้วนี่ตักมาจากในหายปลาร้า
เก๋ที่สุดอะ เออได้หมดได้หมดเห็นไหมมีไข่ดงไข่ดาวไข่เจียวฮอทดอกก็มี หมูกระทะ
สำหรับใครที่แบบทานแบบว่าต้องชั่งน้ำหนักไง ค่ะ กินกี่
อันนี้น่ากลัวกระโถนหรืออะไรนะเคี้ย
เอาเล่าให้ฟังหน่อยที่มาเป็นยังไง
ไอเดียเจ๋งนี้นะคุณผู้ชมเป็นของคุณนพรัชอุณาภาคอายุ สามสิบสาม ปี
เป็นผู้บริหารร้านแล้วแต่กะเพราแท้ระดับโลกเฮ้ย
บอกว่าเดิมทีนะก็เปิดเป็นร้านขายกะเพราหมูกะเพราไก่เนื้อวัวเนื้ออะไรธรรมดาทั่วไปนี่แหละ
แล้วก็ถ่ายภาพลงโซเชียลปรากฏว่าร้านนี้โด่งดังเป็นที่พูดถึงทั่วจังหวัดขอนแก่น
ก็เลยปิ๊งละอ่าฮะได้ทางจับทางได้แล้วก็เลยนำภาชนะแปลกมาเสิร์ฟให้กับลูกค้า
แต่ทางร้านจะถามลูกค้าก่อนนะว่าต้องการภาชนะแบบไหน
เอาแบบธรรมดาหรือจะเอาแบบพิษดาร

ซึ่งภาชนะแต่ละอย่างก็ไม่ซ้ำกันเลยคุณผู้ชม
ลูกค้าก็เลยจะได้สนุกสนานกับการรับประทาน
เป็นการสร้างสีสันในการทานกะเพรา

คือไม่ใช่แค่เก๋อย่างเดียวนะเขาทานได้จริง

จริงด้วยอ๋อที่ฉันจำได้แล้ววันก่อนนี้ฉันเห็นคุณดาวสุภัสราเข้าไปร้านนี้มา

ดิฉันก็ไม่แน่ใจเห็นเขาลงรูปอยู่นะ

ก่อนว่าเจออะไรบ้าง เจออะไรไปบ้าง
นั่นน่ะสิแต่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมคือราคา
เริ่มต้นสามสิบเก้าบาทเท่านั้นราคาย่อมเยาว์นะ
แต่เฉพาะเนื้อและตับจะขายในราคาสี่สิบเก้าบาท
ใครอยากจะไปนะคุณผู้ชมร้านเขาขายตั้งแต่สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสาม
จากนั้นพักก่อนพักสองชั่วโมง
แล้วจะเปิดขายอีกครั้งเวลาห้าโมงเย็นถึงสามทุ่ม
ขายทุกวัน ร้านนี้คุณสังเกตให้ดีมีแต่วัยรุ่นนะ
คนเยอะด้วยนะ เออวัยรุ่นนี่ถ้าทางจะโดนจิตโดนใจนะ
ชอบไงมันแปลกมันเก๋นะ
ใครอยากจะทานกะเพรานะโดยเฉพาะเมนูกะเพราเนื้อ
เขาจะขายเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์คุณผู้ชมต้องจำวันให้ดีนะคะ

จำพิกัดเอาไว้แล้วกันว่าร้านนี้

ใกล้กับมหาวิทยาลัยขอนแก่นเด้อ

เสิร์ฟมาในมือเลยเนี่ย

เดี๋ยวดิฉันจะเสิร์ฟในกระโถนให้คุณ

เอาสิอย่างนั้นแต่ว่าเป็นไอเดียดีเอามาให้ดูกัน